เพราะว่ามันมีกระแสข่าวมาว่าคุณแม่สุดสตรองคนนี้นะคะ
ต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
นี่แหละมีข่าวลือหนาหูเลยทีเดียวว่านางแบบรุ่นใหญ่ลูกเกดเมธินี
เข้ารับการผ่าตัดรักษาตัวเกี่ยวกับมดลูก
แฟนก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมายอมรับพร้อมกับชี้แจงถึงสาเหตุด้วยว่า
ที่พูดกันมาว่ามีการผ่าตัดยงผ่าตัดใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ

แต่ขอไม่เล่าถึงรายละเอียดแล้วกันนะคะ
เพียงแค่ว่าภายในร่างกายมีการผิดปกติ
ก็เลยตัดสินใจรักษาตัวด้วยวิธีนี้ค่ะ
สุขภาพก็ไม่แข็งแรงอะค่ะ
ก็เลยก็ต้องไปให้คุณหมอก็ต้องไปรักษาตัวค่ะ
เป็นการเซฟตัวเองก็ถ้าถึงเวลาที่จะต้อง ดูแลตัวเองก็โอเคค่ะก็ไม่เป็นไรก็ ก็ผ่าตัด
ไม่บอกดีกว่าค่ะมันค่อนข้างที่จะเซ็นสถีฟค่ะก็ไม่มีอะไร
ข้างในก็มีอะไรที่ผิดปกติแล้วก็ต้องไปผ่าตัดออกแค่นั้นเอง
โมนเกดก็ทำงานปกติเหมือนเดิมค่ะไม่ได้เป็นมะเร็งหรืออะไรแบบ
รังไข่เกดอยู่ค่ะ ยังอยู่ค่ะ มีน้องอีกคน ยังเออยังมีน้องได้ไหมพี่เกด เอ่อ
ไม่น่าจะได้แล้วค่ะ ดูจากสีหน้าท่าทางในการตอบคำถาม
เชื่อว่าเธอเนี่ยยังมีความแข็งแรงในจิตใจแล้วก็สุขภาพร่างกาย
น่าจะยังแข็งแรงอยู่เยอะเลยนะคะ
สำหรับพี่ลูกเกดนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ